ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย
อยู่ดียางล้อรถเนี่ยระเบิดนะฮะ
แล้วมีเสียงของกล้องหน้ารถคันหลังเนี่ยเขาพยายามบอก
แต่ความจริงเป็นรถส่งของด้วยกันแล้วขับตามกันมา
เขาจะคอยโทรคอยบอกอะไรกันตลอด

แล้วก็สามารถประคองรถเข้าเข้าข้างทางได้อย่างปลอดภัยนะฮะ บอล อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรก ปล่อยเชนเกียร์เออเออ เชนเกียร์พอเบรก ไหลไปหน่อยไหลไปหน่อยทางขวางทางเข้าเบรกเลย
ทีแรกก็คิดว่าเขาลุ้นกันเองอยู่ในรถของคันที่มีกล้องหน้ารถหรือเปล่า

คือรถกระบะส่งของคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
บอกว่าความจริงเวลากลางคืนเขาไปส่งของด้วยกัน

แล้วก็จะคอยโทรกันคอยสื่อสารกันอยู่ตลอด

พอเห็นคันหน้ารถของเพื่อนยางระเบิดปึ้งเนี่ยเขาบอกเลย

เพราะถ้าเบรกเนี่ยเดี๋ยวรถแบบเสียหลักแล้วพลิกคว่ำแน่
โอ้โหแต่เขาก็คุมสถานการณ์ได้ดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่เข้าข้างทางได้เลย
เชนกงเชียนเกอะไรเรียบร้อยคงเป็นเกียร์กระปุก

คือคนที่เขาขับรถบรรทุกส่งของเนี่ย

ถ้าคุณเหยียบเบรกมีปัญหาทันทีเพราะว่าอะไรรู้ไหม

มันหยุดแน่นอนแต่อีกล้อหนึ่ง

ไอ้วงล้อเนี่ยมันยังหมุนอยู่

คันที่ล้อรถระเบิดก่อนนะฮะ

คุณอภิวัฒน์นะครับบอกว่าปกติ
ก็จะขับรถรับจ้างส่งของ
วิ่งแทบทุกจังหวัดวันเกิดเหตุรับจ้างบรรทุกน้ำตาลปี๊บสี่ตัน
จากสมุทรสงครามจะไปส่งที่ระนองนะครับ
รถคันหลังถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ยเป็นรถของเพื่อน
ที่บรรทุกส่งของเหมือนกันเวลาออกเดินทางทุกครั้งเนี่ย
เขาจะใส่สมอร์ทอล์กแล้วก็คุยกันตลอดเส้นทาง
เพื่อคอยแจ้งเหตุกันด้วยแก้ง่วงกันด้วย
ประจวบคิริขันยางระเบิดปึ้ง
คันหลังเห็นเนี่ยเลยบอกตามนี้เลย
อย่าเบรกอย่าเบรกต้องทำแบบนั้นแบบนี้

คุณอภิวัฒน์บอกว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากช่วงนั้นเนี่ยรถมันจ้ำเนิน แล้วน้ำหนักเยอะด้วยบรรทุกของมามันกดยางยางก็เลยระเบิด
ส่วนเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ทวด ของวัดห้วยมงคลที่บูชาบูชาไว้หน้ารถหรือเปล่า
ส่วนนี้คือยางนะฮะยางเส้นนี้นะครับที่ระเบิดฉีกขาดตรงนี้นะฮะนี่นี่นี่เอาฟังเสียงคุณอภิวัฒน์หน่อยนะครับ
ขณะที่ว่าตอนก่อนยางระเบิดก็คือ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงแบบว่ามันจ้ำเนินมากกว่าพี่ แล้วก็น้ำหนักมันกด ยางเลยเกิดระเบิดขึ้นครับ
แล้วทีนี้พี่ผมก็เลยเตือนว่าอย่าเบรกเพราะตอนแรกผมแตะเบรกไปแล้วผมแตะน้อยผมแตะบางผมไม่ได้แตะเยอะแล้วพี่ผมบอกว่าอย่าเบรกผมก็เลยปล่อย
แล้วตอนที่เขาพูดนั้นเราได้ยินเหรอหรือว่า ได้ยินครับเพราะว่าโทรคุยใส่หูฟัง คุย อ๋อคือคือกำลังขับรถไปเนี่ย
ยางระเบิดถ้าเหยียบเบรกกระทันหันรถจะเสียการทรงตัวและพลิกคว่ำได้
เนื่องจากล้อที่มียางเนี่ยพอเราเหยียบเบรก มันจะชะลอตัว
แต่ล้อที่ยางระเบิดเหลือแต่กระทะเหล็ก
มันจะยังลื่นถลายต่อไปจะยังไม่หยุด
เพราะฉะนั้นไปเหยียบเบรกแบบกระทันหันไม่ได้

ใช่นี่สติแล้วก็ควบคุมได้ดีมาก นะคะ ครับ